โอ้โหหนูจะพกน้องมาแบบนี้ไม่ได้นะ
พกน้องมาโรงเรียนแบบนี้ไม่ได้
คุณผู้ชมฮะแตกตื่นกันทั้งโรงเรียนนะฮะ
คุณครูเปิดกระเป๋าของนักเรียนชั้นปสี่
แล้วจะเอกับเจ้าตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอันนั้นมันคือตุ๊กตายางใช่ไหม
มันเป็นหุ่นยางหรือเปล่า ตุ๊กตางูหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ เออเอามาเล่นที่โรงเรียน
ไม่ใช่นะคุณมันคืองูจริงงูเห่าแผ่แม่เบี้ยอยู่ด้วย
เฮ้ยงูเห่าเลยเหรอ ขนลุกเลยอะ
คุณผู้ชมดูสินี่ โอ้โหภาพนี้เนี่ยน่ากลัวนะคุณ นี่ไงนี่ไง
ชูคอเลย เออมันชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ในกระเป๋าของน้องนักเรียนนะฮะ
คลิปนี้ครูประจำโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
โพสต์ลงโซเชียลเอาไว้ระบุเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้
พร้อมอธิบายเพิ่มเติมครับบอกว่าเป็นกระเป๋าของนักเรียนชั้นป สี่ ทับ สอง
ตอนแรกไม่มีใครรู้นะคุณนะ
กระเป๋าอยู่บนเก้าอี้นักเรียนมาสองคาบ
กระทั่งคาบที่สามมันมีอะไรกุกกักกุกกักอยู่ในกระเป๋า
ก็เลยต้องเปิดพอเปิดก็เจองูแบบนี้รีบเอามาโยนทิ้งตรงนี้เลยคุณ

แต่เคราะห์ดีที่เด็กปลอดภัยไม่โดนงูฉก
คุณคิดดูสิว่าตอนถ้าเด็กเนี่ยเปิดกระเป๋าจะล้วงเอาอะไรนะหนังสือ

ส่วนสาเหตุที่งูมันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าได้เนี่ย
คาดว่ามันน่าจะแอบเข้ามาตั้งแต่ที่กระเป๋าน้องอยู่ที่บ้าน
เพราะบ้านเด็กเป็นแบบสวนยางพาราคุณ
อาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วมันมุดเข้ามาคุณ
อันนี้ต้องเตือนจริงนะอันตราย

มันก็สู้นะขู่ฟ่อแบบนี้นะ

น่ากลัวนะคุณนะว่าเลื้อยเข้าบ้านก็น่ากลัวแล้ว
เลื้อยมาอยู่แถวใต้เตียงที่นอนก็น่ากลัว

ประเด็นคือน้องล้วงลงไปในกระเป๋าหรือเปล่า
ในช่วงสองคาบนั้นแล้วไม่โดนงูฉก

คุณพ่อคุณแม่นี่เราเอาคลิปนี้มาเตือนไปอุทา